เรื่องการเมืองนะคะทั้งเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
รวมไปถึงคำว่าอีช่อคำนี้เดี๋ยวให้คุณภาคภูมิเล่า

มาดูบรรยากาศนะคะหลังจากที่พักพลังประชารัฐนะคะ
ไปเทียบเชิญพักชาติไทยพัฒนาให้ร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
วันนี้ก็มีการพูดคุยกันซึ่งทางนางสาวกาญจนา
ชั้นสองของพักค่ะครับเบื้องต้นก็มีการจุดทูป
รูปของนายบรรหารนะคะนายวราวุฒิพูดถึงความรู้สึกของตัวเอง
น้ำเสียงที่สั่นนะคะแล้วก็ตาแดงบอกว่ารู้สึกตื้นตันใจ
ที่วันนี้นางสาวกัญจนาพี่สาวและตัวเองได้ขับเคลื่อนพักตามแนวทางของพ่อก็คือคุณบรรหารศิลปะอาชา
วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นการสารต่องานสารต่อนโยบายการทำงานของพ่อได้สำเร็จ
เชื่อว่าพ่อคงมองเห็นแล้วก็พูดหยอกล้อกับสื่ออย่างอารมณ์ดีด้วยนะคะ
ชาติไทยพัฒนานี่ก็มีสิบเสียงสสนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีมติเสียทีเดียวว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลเลยนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะประชุมกันก่อน
ประชุมแล้วจะมีมติอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่วันนี้ก็คือเหมือนกับมาเชื้อเชิญกัน ใช่ก็นี่เป็นภาพการจับไม้จับมือกัน
นะคะพักพลังประชารัฐกับทางหัวหน้าพักชาติไทยพัฒนาด้วย

ทีนี้ค่ะมันมีคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปงานเลี้ยงรุ่นสาธิตจุฬาเมื่อสัปดาห์ก่อน
แล้วก็คลิปนี้ถูกโพสต์ในโลกออนไลน์
ภาพอาจจะไกลหน่อยนะคะแต่เป็นภาพของนายอภิษฎเวชชาชีวะ
นายชัชชาติสิทธิพันธ์ในฐานะศิษย์เก่าไปร่วมงานแล้วก็ขึ้นเวทีด้วยกัน

คนก็เลยมาโพสต์มาแชร์กันจนเกิดคำถามว่านี่เป็นแค่มุกกันจริงไหม
นายอภิษฎต้องออกมาชี้แจงว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่า
แซวกันเล่นเฉยไม่ใช่การทาบทามจัดตั้งรัฐบาลคั่วที่สาม
แล้วก็ถามกลับมาว่าไม่มีอารมณ์ขันกันเลยเหรอ
คลิปนี้มันมีอะไรคนถึงมาถามกันแบบนี้เดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ไป แล้วไปไปแล้วเราไปจัดตั้งรัฐบาลแล้วไป ทิพย์โอ้โห กูว่าแล้วในที่สุดมันจับคู่กัน มันเล่นละครเก่งมาก เฮ้ย ทิพย์กูถามจริงอะ

เหรอ ครับ นะ ขั้วบวกขั้วลบ ฮะ

พวก เรามันไม่คิด

สังคมมันไม่มีอารมณ์ขันกันนะ อ๋อเป็นเรื่องขันนะคะโอเค

คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ทางฝั่งพักเพื่อไทยกับอีกเจ็ดพักค่ะ
ก็ถ้าถึงวันต้องโหวตนายกในสภาก็ต้องเสนอชื่อกัน
แต่ว่าสังคมช่วงนี้ไม่ค่อยขันนะฮะ
สองเดือนแล้วครับ ช่วงนี้เครียดหนักมาก
รัฐบาลฝ่ายค้านอะไรกันเลยนะครับเอาไปดูกระแสความเคลื่อนไหวทางด้านการเมือง
สืบเนื่องมาจากการทำงานในสภาแล้วก็มีการประท้วงกัน
ระหว่างสอสอหญิงของทางพักพลังประชารัฐกับอนาคตใหม่จนนำมาสู่คลิปนี้นะ
ของคุณปารินาไกรคุบสสรัชบุรีพลังประชารัฐ
ที่เอ่ยไปถึงคำว่าอีช่อค่ะอ่าแล้วเขาก็ชี้แจงแล้วว่าเนี่ย
เป็นคำท้องถิ่นในพื้นที่รัชบุรีของเขาหมายถึงคนที่แบบอ่า
ไม่เคารพกฎเกณฑ์อะไรพวกเนี้ยไม่ได้ตั้งใจสื่อไปถึงชื่อเล่นของใครอะไรยังไง
ค่ะ ทีแรกนึกว่าจะจบไปตั้งแต่แถลงกันเมื่อวาน แต่ยังไม่จบวันนี้โพสต์ต่ออีก
คือทางฝั่งของคุณช่อพันนิกาเขาไม่ได้ติดใจอะไรนะ ค่ะ
แต่ว่าฝั่งของคุณปารีนาเนี่ยก็ไปให้สัมภาษณ์ที่นู่นที่นี่อะไรก็ว่ากันไป
แต่วันนี้ยังมีการโพสต์เฟซบุ๊กแทบตลอดทั้งวันอืมอ่า
ทั้งการอธิบายหรือว่าการบอกว่าโอ้โหดีใจจังเลยอ่า
คนใช้คำว่าอีช่อเยอะอะไรนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป มีโพสต์ข้อความประมาณว่า
ขอถามความเห็นขอเสียงโหวตหน่อยว่าใครสวยคู่ควรกับการเป็นสอสอหญิงมากกว่ากัน
อืมอ่ามีการหยิบยกรูปของคุณปรินากับคุณพันนิกาอ่า
แล้วคนก็โหวตกันว่าคุณพันนิกาได้ไปถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ปารีณา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ย
ล่าสุดคุณปารินาออกมาบอกว่าไอ้โพสต์อันนั้นน่ะ
ถูกปลอมเฟซบุ๊กนะเธอไม่ได้ทำ นะฮะ Media.
ขณะที่นายกลยุทธ์กำรามันเจ้าของเพจทุกวันที่ราชบุรีซึ่งมีสมาชิกกว่าหนึ่งแสนคนนะครับ
ออกมาบอกว่าเรื่องที่มีการอ้างอิงคำว่าอ่า
อีช่อเนี่ยเป็นภาษาท้องถิ่นในรัชบุรีหมายถึงคนไม่เคารพกฎเกณฑ์ ทำให้ชาวรัชบุรีรู้สึกไม่สบายใจ
มีสมาชิกถามเข้ามาเยอะ ว่านี่เป็นภาษาพื้นถิ่นจริงไหม
ซึ่งสมาชิกทุกสาขาอาชีพรวมถึงทุกพื้นที่ของรัชบุรี
สรุปตรงกันว่าไม่มีใครเคยได้ยินหรือใช้คำนี้
และขอร้องว่าอย่าดึงเอาจังหวัดรัชบุรีไปเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องแบบนี้ด้วย
ไม่ได้มีความก้าวร้าวราชบุรีเป็นเมืองที่รักสงบนะครับ
แล้วก็เป็นเมืองน่าอยู่เป็นเมืองน่าเที่ยว นะครับ
แล้วก็ คนราชบุรีเองไม่ ไม่ค่อยรู้สึกดีนักกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากฝากสำหรับทุกคนที่ใช้โซเชียลนะครับว่า
ถ้าจะพูดถึงประเด็นนี้นะครับ อยากให้พูดไปเรื่องของตัวบุคคลไปแล้วกันนะครับ
อย่าเหมารวมถึงคำว่าจังหวัดราชบุรีทั้งหมดนะครับ หรือเหมาคนราชบุรีทั้งหมด
พอรู้สึกว่ามันมีการไม่ยุติธรรมไม่แฟร์คนราชบุรีนะครับ
ว่าผู้ใหญ่ของพักได้เรียกนางปารินาไปพูดคุยแล้วในเรื่องนี้นะคะ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าคือรายละเอียดเขาคุยอะไรกัน
แต่เรียกไปคุยไหมเรียกไปคุยแล้ว
ส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล
อย่าเหมารวมหรือตีความว่าจะกระทบต่อภาพลักษณ์การทำงานของสอสอหญิงคนอื่น
เชื่อว่าการทำงานในสภาไม่มีปัญหาตามมาแน่นอน
ส่วนคุณช่อนะคะนางสาวพันนิกาก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะคะ
ว่าไม่ได้ให้ความสนใจกับการกระทำหรือคำพูดของนางสาวปรินา
เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการเตรียมตัวอภิปราย
ในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้รัฐกลุ่ม
และเชื่อว่าทุกคนก็รอคอยให้มีรัฐบาลชุดใหม่
เข้ามาแก้ไขปัญหาของประเทศโดยเฉพาะปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนค่ะ
ความจริงวันนี้ความเคลื่อนไหวการเมืองเยอะนะฮะ
เดี๋ยวไปว่ากันเต็มที่ไทยรัฐเจาะประเด็นนะครับ
พร้อมกับข่าวสารความคืบหน้าด้านอื่นด้วยนะครับ